ดีและยินดีเป็นอย่างมากนะ

วันนี้เขาไปที่นู่นแล้วนะเมื่อวาน
ครับขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้ด้วย

หมูป่าสิบสามชีวิตที่ติดถ้ำหลวง

เมื่อวานนี้แล้วก็ขึ้นเครื่องมาสุวรรณภูมิ

ก็จะไปต่างประเทศแล้วครับ

เพราะว่ามีโปรแกรมหลายโปรแกรม
ที่แน่นะครับเขาจะไปงานเปิดตัว
กีฬาโอลิมปิกนะครับ

ทุ่มเตรียมตัวบินไปสุวรรณภูมิ
โอ้โหนี่ครับบรรยากาศตั้งแต่หน้า

เขาบอกว่าหมูป่าอาคาเดมี่แม่สายนะครับ

ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย

เดินทางตามคำเชิญของคณะกรรมการ

โดยระหว่างที่อยู่ในท่ากาศยานแม่ฟ้าหลวง

ก็มาขอถ่ายรูปร่วมกับทีม

นอกจากนี้นายนโรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวนะครับ

ตอนนี้นะครับบอกว่าเดินทางไปร่วมด้วย

กันฟันฝ่าอุปสรรคจนสามารถช่วยเหลือน้องออกมาได้
ทีนี้ก็ไปด้วยกันเลยนะฮะ
ใช่ด้านนายอดีศักดิ์วงศุกร์จันทร์
พ่อของน้องบิวหรือเด็กชายเอกรัฐ
หนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าก็กล่าวเปิดเผยเปิดใจแล้วครับว่า
รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก
ที่จะได้เดินทางไปเยี่ยมชมหมู่บ้านโอลิมปิกในครั้งนี้
โดยผู้ปกครองทุกคนได้จัดเตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ

เพื่ออาหารต่างชาติอาจไม่ถูกปากเด็ก
สำหรับภารกิจของทีมหมูป่าจะได้เข้าร่วมพิธีเปิดมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
เยาวชนฤดูร้อนที่จะเปิดวันที่ หกถึงสิบแปด ตุลาคมนะครับ
ที่กรุงบัวโนสไอเลส สาธารณรัฐอาร์เจนตินา
ซึ่งเป็นวาริตี้ทอล์กโชว์ที่ดังที่สุดในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยครับ
ก็เป็นการรับคำเชิญจากนายโทมัสบาร์กประธานโอลิมปิกสากลนะครับ
ให้เข้าร่วมพิธีมหากรรมกีฬาโอลิมปิกเยาวชนฤดูร้อน
กรุงบัวโนสไอเลสของอาเจนติน่าก่อน
จากนั้นน้องก็จะเดินทางไปเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยน
ทางศิลปะวัฒนธรรม กับเยาวชนในท้องถิ่นณนครลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกานะครับ
กำหนดการทั้งหมดก็คือวันที่ สี่ ถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้
เมื่อคืนเดินทางบางกอกแอร์เวสแล้วก็มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

จากสองทุ่มกว่านะก็รอในห้องรับรองกันก่อน
แล้วก็ขึ้นบินกันตอนประมาณตีสองสามสิบห้านาที

ครับมีข่าวออกมาอีกอย่างหนึ่งคุณ
พอข่าวนี้ออกมานะในโลกโซเชียลเขาก็โจมตีสักนิดหนึ่ง
ไปเที่ยวกันหรือเปล่า ค่ะทีนี้รองโฆษกก็ต้องมาชี้แจง
จริงแล้วคือไม่ได้อยู่ในแผนการท่องเที่ยวของน้องนะ
แต่การที่จะจัดโปรแกรมแต่ละอย่างแต่ละที่เนี่ยคือคำนึงถึงความเหมาะสม
อันนี้สำคัญที่สุดเลยแล้วก็ช่วงนี้น้องปิดเทอม
ท่านพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
ขอให้น้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันเต็มที่นะฮะแล้วเอามาบอกต่อเยาวชนในบ้านเราหน่อย
ว่าไปที่นู่นเห็นอะไรบ้างยังไงบ้าง ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในบ้านเราด้วยนะครับ